มีเหตุการณ์รถกระบะสองคนเนี่ยเหมือนขับสองคันขับไล่ชนกันมา
แล้วมีจังหวะที่มีคนลงมาจากรถคันที่ไล่ชน
เอาด้ามปืนทุบกระจกข้างหลังจนแตกแล้วก็ยิงปืนใส่เข้าไป
ตอนแรกนึกว่าเป็นคู่อริกันแต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถที่ถูกยิงอะค่ะ
เป็นพ่อตาเป็นแม่ยายแล้วก็เป็นภรรยาของคนยิง
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อน
นี่คลิปจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าร้านหนึ่งนะคะ
เป็นชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันอยู่เพราะเห็นรถขับไล่ชนกันมาแล้ว

เนี่ยชนแล้วก็เบรกแล้วก็ถอยหลังอัดเลย

กระสุนที่เห็นเมื่อกี้คือกระสุนปืนลูกซองด้วยนะคะ
จนชาวบ้านคุยกันโอ้โหตายแล้วมั้งเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ สิบแปด มิถุนายน สองทุ่มสี่สิบสาม นาทีนะคะ
คนก่อเหตุชื่อชานรงกิ่งคำหรือในเต้ยอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงนางสาวนาตารีหรือว่าเกรดวัยยี่สิบสามปี
ตายต่อหน้าพ่อแล้วก็แม่ของภรรยาก็คือพ่อตาแม่ยายของเขาอะแหละ
อีกคลิปหนึ่งเป็นวินาทีที่ในเต้ยคนก่อเหตุ
ขับรถกระบะของตัวเองไล่ชนกระบะสีขาวคันที่

เกรดอะนั่งอยู่ในรถแล้วก็มีพ่อของเกรดเป็นคนขับ
แม่ของเกดนั่งอยู่ด้วย แล้วนายเต้ย ก็ชักปืนยิงเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ พอก่อเหตุเสร็จแล้วในเต้ยก็ขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุด้วยความเร็ว
มุ่งหน้าไปที่บ้านของตัวเองในจังหวัดลบบุรี นี่ค่ะ
เนี่ยเหยียบคันเร่งแบบมิดเลยอะ ขับหนีไป
ตำรวจสภศรีเทพลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
พบรถกระบะสีขาวของพ่อผู้ตายจอดอยู่สภาพคือกระจกประตูหลังซ้ายแตกหนึ่งบาน
กันชนหน้าหลุดใกล้กันเนี่ยพบศพของเกรดนอนอยู่ที่พื้น
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย
พ่อของนางสาวเกรดก็คือคุณเกรียงไกรวัยห้าสิบเอ็ดปีมีแผลที่ศีรษะ
แม่ของนางสาวเกรดคือคุณจิรกิจ อายุ สี่สิบหก ปีมีแผลถลอกที่ใต้คางและลำคอ
นี่พ่อค่ะ แล้วก็แม่ก็มีบาดแผลก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันทั้งคู่นะคะ
หลังก่อเหตุค่ะในเต้ยคนนี้ไปโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก
เป็นข้อความพร้อมรูปภาพที่ถ่ายคู่กับน้องเกดคนตายเขียนว่าไงรู้ไหมคะ
บอกว่า กูอยู่ด้วยกันมึงมาทำให้กูต้องห่างกันไม่มีอีกแล้วพี่ขอโทษ
แล้วก็เป็นเอโมจิหน้าตาแบบร้องไห้ แล้วก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่ง
บอกว่าเกรดพี่ขอโทษ ชาติหน้ามีจริง พี่ขอเกิดมาเป็นผัวเมียกันอีก
อย่าให้มีพ่อใจร้ายเหมือนไอ้เกียงเลย นี่เรียกชื่อพ่อผู้หญิงว่าไอ้เลยนะคะ
คือเหมือนกับจะไปโทษทางพ่อ ของผู้หญิงเขาว่าเขากีดกัน บอกว่าพ่อกีดกัน
เลยต้องฆ่าเขาอย่างเงี้เหรอคะ ล่าสุดลงสตอรี่รูปน้องเกดแล้วเขียนว่า แม่
เกรด พี่ขอโทษ ขอโทษแล้วเขาฟื้นไหมอะ
ช่วงเช้าค่ะเต้ยตัดสินใจมอบตัวแล้วนะคะแล้วสารภาพทุกข้อกล่าวหา
รถเนี่ยเขาก็บอกเขาไปจอดอยู่ที่บ้านที่ลบบุรีส่วนปืนเอาไปโยนทิ้งสระน้ำน้าชายข้างบ้าน
เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่สพศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
วันนี้เนี่ยแม่แล้วก็พี่สาวในเต้ยนำตัวในเต้ยมามอบตัวค่ะ
จังหวะที่ในเต้ยขึ้นไปชั้นสองของโรงพักเต้ยยังพูดคำเติมนะคะ
ว่าสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ก็เพราะพ่อตานั่นแหละมากีดกันความรักของเขา
เห็นว่าตั้งใจตอนแรกจะยิงพ่อตาจริงไหมครับพี่ แล้วเราเอาปืนไปทิ้งที่ไหนพี่ เราเรายิงตัวของแฟนเราเพราะว่าถูกพ่อตากีดกันเรื่องความรักจริงไหมครับ อ๋อ ใช่ครับ พ่อตากีดกันมานานหรือยังอะพี่ เขาก็
ยามแบบนี้มาโดยตลอดเลยไหมครับ ใช่ครับ แล้วเราเคยบอกเขาไหมว่าเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ย บอกครับ แล้วพ่อตาว่าไงบ้างพี่ที่ผ่านมา เขาไม่คุย
เขาไม่คุย เออ แล้วตัวของแฟนนะคะเป็นยังไง เขาเชื่อพ่อพ่อเขาหรือว่าเชื่อเรา
ออกมาหาบ่อยใช่ไหมครับ
แล้วตอนเกิดเหตุนี่คือมันยังไงครับพี่ถึงได้ตัดสินใจแบบนั้นนะครับ มันสุดจะทนแล้วสุดจะ
แล้วนะพ่อตาหรือเขาพูดคำว่าอะไรไหม เขาพูดคำไหนที่เราฟิลขาดนะครับ
พี่ อยากขอโทษไหมพี่หนึ่งคำสุดท้าย ขอโทษ ขอ
โทษครอบครัวขอโทษคนตายครับ ขอโทษคนตาย
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวในเต้ยไปชี้จุดทิ้งปืนที่ว่าเป็นสระน้ำข้างบ้านน้าชายนะคะ
สระน้ำขนาดความกว้าง สิบ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร พื้นที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี
ตำรวจประสานนักประดาน้ำลงค้นหาแล้วนะคะหากันอยู่สองชั่วโมงกว่า
ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยค่ะ ทีนี้ระหว่างนี้ญาติของนางสาวเกดนะคะ
ก็มีการทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณญาติญาติก็พูดนะคะ
บอกเออเกรดเอ้ยกลับบ้านนะขวัญเอ้ยขวัญมาแล้วก็
ไปที่งานศพของน้องเกดนะคะตำรวจคุมตัวในเต้ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพอดีเลย
ต้องทำสามจุดซึ่งจุดสุดท้ายคือจุดที่ยิงน้องเกดนะคะ

คุณแม่ก็ถือเอาไว้ เราได้คุยกับ พ่อนะคะพ่อของน้องเกด พ่อเกรียงหรือที่
ยวคบหากันมาหนึ่งปีตลอดเวลาที่มาอยู่บ้านอะ เต้ยติดพนันอะ
หมดเงินไปสองแสนสามแสนบาทเนี่ย ใครจะรับไหว แล้ว โอ้โห
เกิดเหตุสิบหกมิถุนายนลูกสาวพ่อขี่รถไปตลาดแล้วถูกเต้ยฉุดขึ้นรถไปเมื่อวานเนี่ยพ่อกับแม่ก็
รับลูกที่นครนายก ไปถึงบ้านปรากฏว่าเต้ยดักรออยู่แล้ว
ลูกสาวขี่ไปตลาดแล้วก็โดนเต้ยฉุดไปอะค่ะ เนี่ย พ่อกับแม่ก็เลยต้องไปรับลูกสาวไปถึงเต้ยก็ดักรออยู่แล้วขับรถไล่ชนพ่อก็รีบขับหนีไปอู่ซ่อมรถจะขอความช่วยเหลือไปถึงปุ๊บมันมีรถจอดขวางอยู่พอดีเกดก็วิ่งหนีไปเกาะหลังแม่ตอนแรก ครับ
กฎหมายเขาจัดการไปครับ ถ้าเขาอยากจะเข้ามาขอขมาศพ ไม่ไม่ต้องมา พอสองที่นี้ แค่นี้ผมก็รุนแรงกับครอบครัวผมเกินมาแล้วไม่เคยเจอที ฟังเรื่องจากแม่ตกใจกว่านั้นอีกพี่อุ๋ยแม่ของเกดเล่าบอกว่าก่อนที่ลูกสาวจะถูกจับตัว
เป็นโทนสีขาวดำกรอบรูปที่พอ
กับแม่ถ่ายคู่กับลูกสาวก็หล่นลงมาแตก ช่วงเกิดเหตุคือตอนที่เต้ยอะเล็งปืนมา แม่ยกมือไหว้นะแม่ยกมือไหว้บอกแม่ขอล่ะอย่าทำน้องเลย แต่ไม่เป็น
นค่ะทีนี้ตอนที่ลูกสาวไปอยู่
ไงรู้ไหมบอกแม่หนูโดนทำร้าย

ถ้าแม่มากับแค่พ่อหนูออกไปไม่ได้หรอก
เอาตำรวจมาเลยเอาคนเยอะมาเลยอะ ตำรวจมาก็คนหลายๆคนมา
ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดหน้าร้านซ่อมมือถือตอนสามทุ่มสามสิบเก้านาที
คืนเกิดเหตุนะคะ จะเห็นรถกระบะของผู้ตายขับมาจอด
แล้วที่ท้ายรถจะมีรถมอเตอร์ไซค์ของเกดด้วยนี่คือวันที่ไปรับอะ
พอลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็โดนฉุดขึ้นไปใช่ไหม
ก็เลยต้องเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะมาพ่อกับแม่ขับพาไปรับลูก
สักพักหนึ่งจะเห็นรถของเต้ยอะขับมาขนาบข้างเลยค่ะ มาแล้วเห็นไหม
เนี่ยรถรถของผู้ตายเปิดนี่ขนาดข้างมาแล้ว
สักพักนึงรถของผู้ตายเนี่ยก็จะขับไปข้างหน้า
นี่สักครู่นะคะเหมือนกำลังเนี่ยดูท่าทีกันอยู่ว่าจะยังไง
แล้วสักพักหนึ่งพ่อก็ตัดสินใจขับรถไปข้างหน้า

แล้วก็เป็นเสียงเหยียบรถรื่นไปเลย เต้ยถูกแจ้งสามข้อหานะคะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ตามพรบออาวุธปืนคือมีอาวุธปืน